แล้วก็กลายเป็นกระแสในโซเชียลอยู่ในขณะนี้
พนักงานใช้เสียงทั้งดุทั้งตระโกน

ไม่งั้นจะให้กลับบ้านให้หมดทุกคน
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะถามนะคะว่าจิตใจบริการมีบ้างไหม
มีบ้างหรือเปล่าไปดูคลิปต้นเรื่องค่ะ

ก็นั่นแหละแค่แค่จะถามว่า
อธิบายให้ฟังอยู่เพราะฉะนั้นฟังอย่า
พูดอะไรค่ะแล้วติดต่อ
ให้แล้วหัวหน้าต้นอะติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำให้ หนูกำลังนั่งทำให้ เนาะเพราะฉะนั้นฟังไม่ต้องคิดอะไรใครไม่ตอบก็อยู่ เฉยๆ หยุดแค่ นี้ก็จบไง
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นฮะ
จังเลยกลัวเลยนะคะ
แล้วคนที่เขาตะคอกนี่อายุเยอะเหมือนกันนะ
ก็เป็นชาวบ้าน เออเป็นชาวบ้านคนหนึ่งแหละครับ
อาจจะไม่รู้ ไม่เข้าใจในอะไรหรือเปล่านะคะก็เนี่ย
ค่ะเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขานำคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็ระบุข้อความว่าการศึกษาก็มีหน้าตาก็ดีทำงานดี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นภาพภายในธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
หรือธกสสาขาน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
ที่มีชาวบ้านเข้าไปติดต่อทำธุรกรรมกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง

แต่ปรากฏว่าชาวบ้านไปตามนัดหัวหน้าต้นกลับไม่อยู่ที่ธนาคาร
ทำให้งานไปตกอยู่กับเจ้าหน้าที่สาวคนนี้
ระหว่างที่ชาวบ้านซึ่งน่าจะเป็นผู้สูงอายุ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เรียกสรรพนามว่าแม่
อาจจะซักถามอะไรหลายอย่าง
จนทำให้เจ้าหน้าที่สาวไม่พอใจ
ก็เลยพูดดุขึ้นมาบอกว่าไม่ให้พูด

และขู่ว่าถ้าไม่เงียบจะไล่กลับบ้านให้หมด

ปรากฏว่าหลังจากคลิปถูกแชร์ออกไป
ทั้งเรื่องของน้ำเสียงที่เจ้าหน้าที่อธิบาย

ออกจะแนวดูถูกดูแคลนลูกค้า
การทำงานบริการก็ต้องใจเย็น
หรือถ้าไม่พร้อมให้บริการก็ควรจะพูดจากันดี
นี่นะคะเป็นความเห็นที่ชาวเน็ตเขาได้ออกมาแสดงถึงเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะทางผู้บริหารของธกสก็มีการ
สั่งการให้ผู้จัดการสาขาในอำเภอน้ำโสมที่จังหวัดอุ
รธานีไปขอโทษลูกค้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ซึ่งเป็นความผิดของพนักงานที่ทำกิริยาไม่เหมาะสมผู้จาไม่สุภาพ
นอกจากนี้เบื้องต้นก็ยังสั่งยังสั่งทำทันบนพนักงานคนนี้ไว้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ธนาคารและก็ลูกค้าก็มีการไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน เนื่องจากคนที่โดนพนักงานต่อว่าเนี่ย
เป็นลูกค้าที่มาติดต่อซึ่งมีกลิ่นเหล้ามีอาการลักษณะคล้ายคนเมา
โวยวายพนักงานธนาคารก่อนแต่ว่าคนถ่ายคลิปเป็นลูกของลูกค้าคนนี้
ได้ถ่ายคลิปไว้เฉพาะเวลาที่พนักงานแบงก์ต่อว่าลูกค้าเท่านั้น แล้วก็นำไปโพสต์ลงในโซเชียล
ซึ่งข้อเท็จจริงมีเพียงด้านเดียวทำให้ธนาคารเสียหาย
ซึ่งธนาคารมีกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ ล่าสุดนะคะ
ผู้โพสต์เฟซบุ๊คคนนี้ก็ได้ลบคลิปดังกล่าวออกจากเฟซบุ๊กไปแล้ว
แต่ในฐานะพนักงานธนาคารก็มีความผิดเช่นกันที่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพกับลูกค้านะคะ